เก็บไว้ในใจในต่างประเทศเขาเถียงกันเรื่องนี้
ทะเลาะกันแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะ

แต่จริงถ้าเกิดลองดูเนื้อข่าวข้างในแล้วจะรู้สึกเศร้าครับ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการแสดงทัศนคติส่วนตัวนะครับ
เป็นงานฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปีของ คนสองคนนะครับ
ก็คือเป็นชาวไนเจรียซึ่งเป็นแฟนบอลของเมซี่
ส่วนอีกคนนึงก็เป็นคนที่ชื่นชอบโรนาโด
คือเถียงกันไปเถียงกันมาครับเรียกได้ว่าคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ
แล้วก็ไอ้คนที่เขาเหมือนกับว่าเชียร์เมซี่ ที่ชื่อว่าโอบิน่าครับ ครับ
อยู่ก็หยิบแก้วขึ้นมาเครื่องใส่อีกคนนึงก็ที่ชื่อว่าเอ็นวาบู
โอ้โหกลายเป็นว่าเจ้าเอ็นวาบูเนี่ยที่โดนคว่างใส่
เศษแก้วขึ้นมาแล้วก็แทงใส่โอบิน่าจนล้มลงไปนอนกับพื้น
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับเนื่องจากเสียเลือดมาก
ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้แล้วนะครับ
อันนี้เป็นข่าวที่อยากจะบอกตอนเช้าว่าใครจะเก่งกว่าก็เรื่องของเขานะครับ
เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้คุ้มค่าเลย
เสียทั้ง เพื่อนนะครับแล้วก็เนี่ยหมดอนาคตเลยถ้าบาง คนเป็นเด็กไปเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบนะครับเพราะว่าเรื่องนี่คืออารมณ์ส่วนตัว เหมือนกับที่คุณระบายบันดาลโทสะไปเช่นเดียวกันอารมณ์ส่วนตัวในการดูบอลมันก็ไม่เหมือนกันแต่ละคนก็ชอบสไตล์ใช่ครับ อืม ครับ
แตกต่างกัน คือจริงๆเนี่ยนะครับเมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยเขาไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันนะ แล้วสื่อชอบไปเสี้ยมไงจ ครับ
โรนาโดกับเมซี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมองว่าเป็นคู่แข่งแย่งชิงความสำเร็จกัน
แต่ทั้งคู่ที่ผ่านมาเขาให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ความเคารพกับอีกฝ่ายหนึ่งเสมอนะครับ
เรียกได้ว่าแข่งกันเฉพาะในสนามเท่านั้นแหละพอนอกสนามก็เป็นเพื่อนกันไง ไปที่ราวของเอวากาเนโร่นะครับอดีตแพทย์หญิงของเชลซีกับโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างนะครับเธอก็อยากให้มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมเชลซีออกมาขอโทษเธอผ่านสื่อหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันจนต้องถึงเรื่องขั้นฟ้องร้องกันนะครับ
สิงหาคมที่ผ่านมาที่กุนซือชาวโปรตุเกสนั้นไม่พอใจที่เอวานั้นเข้าไปดูแลอาการบาดเจ็บของเอเดนอาซาจนเชลซีต้องเหลือ เก้า คนในเกมพรีเมียร์ลีกที่เสมอกับสวอนซีไป สองสอง ส่งผลให้เอวานั้นถูกปลดออกจากงานในเวลาต่อมานะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่า
นี่รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหรือเปล่าเนี่ยไปกันใหญ่นะครับ
สุดท้ายเนี่ยพอปลดแพทย์ออกไปตัวเองก็โดนปลดด้วยแหมเวรกรรมจริงๆนะ
ตอนนี้ตกลงกันไม่ได้นะทั้งสองฝ่ายเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายกันไม่ได้นะครับ
ก็ต้องเจรจาข้อตกลงยุติคดีความตามที่ผู้พิพากษานั้นนำเสนออีกด้วยครับ
ไปดูการประชุมของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับ
ที่นครซูริกประเทศสวิสแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาล่าสุดครับ
จานี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าคนใหม่เตรียมขานรับข้อเสนอของ
ซึ่งก็เตรียมที่จะพิจารณาให้ผู้หญิงนะครับ
ที่มีความสามารถเข้ามารับตำแหน่งระดับสูง
หรือว่ามีอำนาจในการตัดสินใจในวงการฟุตบอลมากขึ้น
โดยมองว่าผู้หญิงนั้นอาจเข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ